ว่ากันด้วยเรื่องของวันนี้กันบ้างความสุขต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ
เรื่องวันเด็กใช่ไหมวันนี้จะไม่พูดถึงซุปตาตัวน้อยคนนี้

ยังคงเป็นคู่แม่ลูกที่ฮอตข้ามปี
สำหรับแม่โบแวนด้าและลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิพาขวัญสหวงศ์
ทายาทของพระเอกปทฤษฎี
ล่าสุดทั้งคู่จูงมือกันมาร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
ตาตัวน้อยก็ดูจะถูกอกถูกใจเป็นพิเศษ

พร้อมจัดเพลงพิเศษโชว์เสียงร้อง
ให้พี่สื่อมวลชนที่ไปรอทำข่าวได้ฟังกันสด
โดยคุณแม่คนสวยเผยว่าตั้งแต่น้องมะลิเข้าเรียน
ก็ดูเหมือนจะชื่นชอบการร้องเพลง
ส่วนใครที่เป็นห่วงว่าซุปตาตัวจิ๋วจะรับงานจนกระทบการเรียน
แม่โบก็ย้ำชัดว่าเลือกรับงานตามความเหมาะสมเหมือนเดิมค่ะ
ช่วงนี้ชอบร้องเพลงเต้นก็มาเป็นพักอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเขาจะมีสมาธิในการที่แบบเวลาดูเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้
ค่ะ มารีจะรับงานมากขึ้นหรือว่า ก็
เหมือนเดิมค่ะก็จะรับงานในวันธรรมดาที่เลิกเรียนแล้ว
เสาร์อาทิตย์ก็ก็รับได้แต่ว่าก็คงดูแนวงานเหมือนเดิม
ถ้าเป็นแนวประมาณเด็กหรืออะไรอย่างนี้
ไปแล้วมีความสุขก็โอเคค่ะ
นอกจากนี้โบเวนด้าก็เผยถึงงานทำบุญครบรอบหนึ่งปี
การจากไปของปทฤษฎีที่เตรียมจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ว่า
คุณพ่อสงวนและคุณแม่พิสมัยเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว
ตนและน้องมะลิคงจะเดินทางไปร่วมงานในวันนั้นเลย
โดยออกตัวว่าเป็นงานทำบุญเล็กไม่ใหญ่โต
ส่วนความพิเศษก็คงเป็นการตัดชุดแบบที่พระเอกดังเคยเอ่ยปาก
อยากให้โบและลูกสาวใส่เหมือนกัน
พร้อมกับทิ้งท้ายทั้งน้ำตาว่า
แม้เวลาจะผ่านไปนานหนึ่งปีแล้ว
แต่ความรู้สึกที่มียังคงเหมือนเดิมค่ะ
แม่โบก็ตัดชุดกับน้องมะลิ
ก็เป็นชุดที่ ที่คุณพ่อเขาก็อยากเห็นให้ใส่อะค่ะ

มันดูเร็วสำหรับทุกคน แต่มันดูช้าสำหรับโบ
เพราะทุกวันก็ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านก็ยังคงเหมือนเดิม

เสื้อผ้าทุกอย่างที่เขาแขวนไว้ครั้งสุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม
เวลาเราเครียดเราเหนื่อยเราอะไรแค่เราได้ได้หอมเสื้อผ้าเขาได้กอดเสื้อผ้าเขา

เพราะว่าณวันนี้ถึงกายเขาไม่อยู่
แต่ว่ากำลังใจที่เขาเคยให้เราตั้งแต่เขามีชีวิตอยู่
จนถึงวันนี้แม้จะไม่ได้ยินเสียงพูดเขา
แต่ความรู้สึกก็ยังคงรู้สึกว่าเขาก็คอยดูเราและให้กำลังใจเรากับลูกต่อไป
ส่วนกระแสความแรงของแฟชั่นที่น้องมะลิและน้องณดลลูกชายแม่กบสุวนันท์
แม่โบก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุน
และยกให้ทั้งคู่เป็นคู่ซุปตาฟันน้ำนมค่ะ
นี่ไงคู่จิ้นฟันน้ำนมดิฉันบอกเลยไปหาซื้อตามแผงหนังสือหายากมากหมดเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมค่ะ